โอ้โห ร้าน สามสิบสอง อิเล็กทรอนิกส์ลดเครื่องทำน้ำอุ่นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ถูกอกถูกใจดิฉันอย่างมากเลยต้องซื้อเอาไว้แล้วล่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหนาวนี้ถ้าจะหนาวพอสมควรเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะช่วงสองสามวันมานี้กรุงเทพมหานครมีลมเย็นแผ่วมาตั้งแต่เช้าเลย
รู้สึกดีเหมือนกันนะคะก็ทำให้มีความเบิกบานใจในยามเช้าแบบนี้
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานค่ะจะต้องจับตาดูพายุโคนีที่ตอนนี้นะคะ
อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะเข้าไปที่เวียดนามในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
พื้นที่ไหนจุดใดต้องเฝ้าระวังกันบ้างดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกันตรงนี้ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูรู้ก่อนร้อนหนาวทุกวันจะเห็นว่าพายุลูกนี้นะคะ
ที่มีสีส้มสีแดงเนี่ยลูกใหญ่มากเลยวันนี้ลูกเล็กลงแล้ว
แล้วก็กำลังก็อ่อนลงด้วยนะคะเป็นพายุโซนร้อนจากที่เป็นไต้ฝุ่นก่อนหน้านี้
จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันพรุ่งนี้ค่ะทำให้จังหวัดด้านตะวันออกของภาค อีสานเนี่ยนะคะ
คืออุบลราชธานีมุกดาหารนครพนมมีโอกาสเกิดฝนและลมแรงได้นะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองในระยะนี้ค่ะมีร่องฝนพาดผ่านอยู่
ค่อนข้างจะคล้อยต่ำลงไปทางแถบมาเลเซียนะคะแต่ว่ายังทำให้บริเวณภาคใต้
มีฝนตกมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงอยู่เช่นเดียวกันส่วนพายุอัศนีก็ดูแล้วนะคะ
จากข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีผลต่อประเทศไทยส่วนเส้นความกดอากาศนั้นตอนนี้
พันสิบสี่พาดผ่านภาคอีสานตอนบนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะมีทั้งความเย็นมีทั้งลมแล้วเดี๋ยวพายุเข้ามาก็จะมีฝนด้วยนะคะ
ดูโมเดลจำลองอากาศเรื่องของความเย็นกันบ้างนะคะ
สังเกตสีค่ะคุณผู้ชมพื้นที่สีเข้มแบบนี้
แสดงว่าอากาศยังคงมีความอบอุ่นอยู่แต่ถ้าหากว่าเป็นสีเขียวอ่อน
เริ่มมีสีขาวแซมแบบนี้ความเย็นนั้นจะมากขึ้น
และตอนนี้ก็เริ่มแผลลงมาที่ภาคเหนือของประเทศไทยแล้วนะคะ
ดูลักษณะของฝนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมว่าจะตกเวลาไหนมีตกบ้างหรือไม่ที่ไหนกันบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วก็จะคลุมคลุมภาคใต้นับตั้งแต่ชุมพรประจวบคีรีขันธ์ลงมาเรื่อยเลยนะคะ
แล้วเน้นหนักที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลานราธิวาสปัตตานีจะมีฝนค่ะ
ส่วนทิศทางของพายุโซนร้อนนะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนฝั่งเข้ามาแต่ก็ต้องติดตามดูเพราะว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยจะอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางระยะนี้อากาศดีดีนะคะลมหนาวพัดมาแล้วแล้วก็คาดว่าหลังจากโคนีเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ
พฤศจิกายนน่าจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแบบที่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมดูแลสุขภาพกันให้ดีมากขึ้นนะคะเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกายเสริมความอบอุ่นค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการดูแลสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยส่วนใครจะไปภาคใต้ระยะนี้ระวังฝนกันด้วยค่ะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงกลางวันอากาศร้อนนะคะระวังเรื่องของเป็นลมด้วยเหมือนกันแล้วก็ระวังเรื่องของผิวแห้งแตกแสบแดงนะคะแล้วก็เรื่องของลมด้วยเช่นเดียวกันฝุ่นละอองก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าไปปลายปีแบบนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะกลับมาแล้วนะคะเอาละคุณผู้ชม
ค่ะตอนนี้ดิฉันไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นก่อนนะคะเตรียมพร้อมกันรับหน้าหนาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ